เรื่องราวที่โอ้โหกันต่อนะคะ

บอกว่าเนี่ยค่ะกินเสร็จร้องโอ้โหเลยตอนเช็คบิน
โอ้โหทำไมราคาสูงขนาดนี้

ถูกต้องแต่ว่าร้านที่ดิฉันจะพาไปกินร้านนี้เนี่ย

เพราะว่าอาหารอิตาเลียนที่นี่เขาถูกมาก

ถูกอะอะไรอย่างนี้นะคะ

โรงแรมหรูร้านอาหารหรูอะไรแบบนี้
แต่ว่าถ้าเกิดคนที่อยากทานแบบงบน้อย

ก็คือมันเป็นร้านอาหารอิตาเลียนของเชฟผู้นี้นี่เอง
เตรียมเงินไปแค่ห้าสิบบาทก็อิ่มแล้ว
เพราะว่ารับประทานได้อย่างกับราชา

อย่างเมนูที่คุณผู้ชมกำลังเห็นต่อไป

คุณจะไปเข้าหาเรื่องทำไมเปียกหมดแล้ว

เป็นการนำเอาเส้นพาสต้าผสมผักโขม
ซอสครีมแล้วก็มีชีสแบบ
ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวหนึบหนับนะ
ผัดด้วยเครื่องเทศโรยพริกไทยดำ

พร้อมกับกุ้งนะคะแล้วก็ปรุงรส
จานเมื่อสักครู่นี้หกสิบบาท
ส่วนอันนี้เป็นเมนูยอดฮิตเลย
สปาเกตตี้โบโลเนสซอสนะคะ

ราคาก็ถูกห้าสิบบาท
ชอบอันนี้ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
แล้วคุณดูนะหน้าตาเขาไม่ธรรมดานะมันดูแบบ
หน้าตาสวยงามใช่ค่ะจานใหญ่
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยนะคะเขาก็ชื่อว่าเชฟไกร
เชฟไกรเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเคยทำงานอยู่ในโรงแรมมาก่อน
ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีแล้วก็เลยสะสมประสบการณ์มา
ทำงานทั้งเมืองนอกทั้งเมืองไทยมาร่วมยี่สิบปี

ไปทำงานตามร้านอาหารใหญ่จนก้าวเข้ามาเป็นเชฟ
ก็เลยตัดสินใจออกมาเปิดร้านอาหารอิตาเลียนที่ตัวเองถนัด
เป็นร้านเล็กอยู่แถวรามคำแหง
ย้ำว่าที่นี่กรุงเทพนะ
บางคนบอกดิฉันว่าไม่เห็นมีร้านที่กรุงเทพมาแนะนำเลย
นี่แหละร้านนี้อยู่ในกรุงเทพ
ราคาที่เห็นเป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้
ที่สำคัญเชฟไกรรับสอนทำอาหารอีกด้วย
ใครสนใจอยากจะเรียนทำอาหารอิตาเลียนก็ได้เหมือนกัน
ใครผ่านไปผ่านมาแถวถนนรามคำแหงนะคะ
แวะไปชิมกันได้ค่ะอยู่ในซอยมหาดไทยรามคำแหงหกสิบห้านี่เอง
ร้านเปิดช่วงเย็นนะคุณผู้ชมหกโมงเย็นจนถึงตีหนึ่งทุกวันเลยนะคะ
สอบถามเลยเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้คุณผู้ชมแล้ว
และที่สำคัญอย่าลืมติดตามรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกันต่อ
รายการเดียวที่จะยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทย
เสิร์ฟให้กับแฟนรายการได้ฟินกันถึงหน้าจอ
ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ด โมงนะคะ พี่น็อตวรฤทธิ์เนี่ยจะชวนแฟนๆ ออกเดินทาง
ไปสดน้ำซุปร้อนกับซูสเมนูเส้นแสนสุข
เทศบาลตะบนแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีค่ะ
เริ่มต้นกันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟเลย
จากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเก่าแก่กว่าสี่สิบ
กินกันให้อิ่มหนำสำราญมาเป็นหม้อไฟหม้อใหญ่แบบนี้ไปเลยนะคะ
ขวัญใจวัยรุ่นบางแสนเขาล่ะค่ะ
เส้นไม่ธรรมดานะมีสีด้วย
เป็นเส้นสมุนไพร ทานแล้วได้ประโยชน์ด้วยนะคะ
และปิดท้ายกับ สอง เมนูพาสต้าที่คาเฟ่แคนเทอรี่บางแสน
คาเฟ่หนึ่งเดียวที่เสิร์ฟครบทุกเมนูคาวหวานในบรรยากาศ

โอ้โหจริงนะสำหรับเมนูเส้นนะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็ไลน์มาโอ้โหเชฟหล่อ
โอ้โหน่าทานจังเลย

โห
โอ้โหขายของก็จริงเลยนะโอ้โหนะคะคุณผู้ชม